อีกหนึ่งดราม่าแล้วกันนะคะแต่อันนี้เป็นดราม่าที่ถูกเฉลยมาแล้ว
เขาบอกว่ามีสาวสองคนนึงนะคะถูกพระเอกสายวายเนี่ย
ทำตัวไม่ค่อยน่ารักใส่เฉลยออกมาแล้วค่ะ
งานเข้าเต็มเลยนะคะก็คือพี่ปุ๋ยคุณแม่พี่ปุ๋ยนิทัศน์นี่เอง
พี่ปุ๋ยนิทัศน์นะคะเฉลยออกมาเพราะคุณเชอรี่
คุณแจ๊กกะรีนและดิฉันเองค่ะ อ่านี่ค่ะรูปนี้เลยคุณไบรท์นะคะ
แล้วก็แม่ปุ๋ยนิทัศน์ค่ะก็มีประเด็นดราม่ากันนิดหน่อยนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ยอมรับว่าเป็นตัวเองนั่นแหละเป็นแม่ปุ๋ยนี่แหละ
ที่อาจจะเป็นการสื่อสารผิดพลาดค่ะมีการสื่อสารผิดพลาด
ส่วนตัวเป็นส่วนตัวเป็นแฟนคลับคู่จิ้นทั้งไบรท์แล้วก็วินที่ลงรูปตัดหน้าของไบรท์ไปค่ะ
เพราะว่าคนถ่ายมาแบบนั้นแล้วก็เป็นรูปนานแล้วไม่ได้จงใจไม่ชอบนะจ๊ะ
แม่ปุ๋ยยืนยันค่ะว่าน้องไบรท์เนี่ยคงไม่เหยียดเพศที่สามเพราะว่าไบรท์เองก็เล่นซีรีส์ชายรักชายนะ
แล้วก็ขอเลยนะคะขอแฟนคลับนะอย่ามาถล่มด่าแม่ปุ๋ยเลยค่ะเพราะว่าปีนี้แม่ปุ๋ยก็จะหกสิบแล้วค่ะ
แม่นะแก่แล้วไม่อยากดราม่าใดอีกเลยจ้า
คุณแม่อยู่วงการนี้มาต้องไม่รู้กี่สิบปีแล้ว แล้วเอาไปเล่นเอาไปเล่นคู่จิ้นคู่จิ้นอะไรกันของเขาดีกว่า
อย่าเอาอีแก่คุณตาแบบนี้ไปเล่นเลยมันไม่ดีหรอก
คุณแม่เป็นแฟนคลับน้องเขาเอาง่ายๆถ้าคุณแม่ไม่นั่นคุณแม่จะไปถ่ายรูปกับเขาทำไม
แล้วก็ขอโทษทีที่ยังไม่มีโอกาสได้แบบว่าถ่ายรูปคู่กับน้องไบร์ท
แต่น้องวินเนี่ยขอบอกเลยว่าน่ารักจริงๆ คือคำพูดคำจาเขา
ไม่ได้ว่าไปไปบูลลี่น้องน้องไบร์ทนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้สัมผัสน้องไบร์ทจริงๆ

ถ้าคนเขาเหยียดเพศเขาจะไปเล่นซีรีส์แบบนี้ไหม
ชายรักชายมันเห็นชัดเลยถ้าคุณเข้ามาในวงการนี้คุณจะรู้เลยว่า
ในวงการนี้มีเพศที่สามอยู่เต็มไปหมดไม่เหยียดหรอก
ให้เห็นรูปคู่นั้นรูปคู่กับน้องวินนะคะ
ก็น่ารักดีนะคะสำหรับน้องไบรท์เองค่ะก็อาจจะเป็นคันที่แบบสื่อสารที่ผิดพลาดไป
แฟนคลับก็ใจเย็นนะจ๊ะอย่าไปถล่มแม่ปุ๋ยเนาะ
ถูกต้องเพราะว่าการเหยียดเพศที่สามในยุค สองพัน
มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นแล้วนะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันคือความเท่าเทียมกันในเรื่องของเพศนะคะ
ทุกคนควรจะเปิดใจยอมรับนะ